การใส่กุบคือการนำตัวกุบหรือทองที่ผ่านการลอนมาแล้วมาใส่ในกระดาษกุบ
ซึ่งกระดาษหนึ่งใบจะใส่กุบหรือทองหนึ่งชิ้น
และทองทุกชิ้นจะต้องอยู่ตรงกลางของกระดาษเรียงกันจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบแผ่น
และเรียกว่าเป็นหนึ่งขอน
ต่อจากนั้นเป็นขั้นตอนตีกุบโดยนำกุบใส่ซองหนังก่อนตี
ซึ่งจะตีครั้งละขอนจำนวนสองขอนเป็นการบุบด้วยแรงเบาๆแล้วค่อยลงแรงหนักขึ้น
ซึ่งใช้เวลาตีขอนละหนึ่งชั่วโมงทองจึงเริ่มแผ่ขยายมากขึ้น
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน